กลับมาติดตามไทยรัฐนิวส์โชว์กันต่อนะคะ
เดี๋ยวช่วงนี้มาดูความคืบหน้าคดีน้องจีน่ากันยาวหน่อย
เพราะว่าณตอนนี้เชื่อว่าหลายคนเองก็ยังสงสัยอยู่ว่าสรุปแล้วเนี่ย
ผู้ร่วมขบวนการกับนายอาผะผู้ว่าว่าจ้างผู้บงการจริง
คือใครยังไงกันแน่วันนี้เราได้คุยกับพ่อของน้องจีน่านะคะ

คือพ่อเนี่ยบอกเลยนะคะว่า น่าจะต้องมีคนที่ร่วมขบวนการในการอุ้มน้องจีน่าเนี่ยมากกว่าหนึ่งคน
แต่พ่อบอกพ่อไม่เชื่อว่าจะเป็นคนในครอบครัวเป็นเครือญาติ

แต่เบื้องต้นไปดูอัปเดตอาการน้องจีน่ากันก่อนดีไหมคะ
วันนี้เนี่ยคุณนฤทธบุญนิ่มได้พูดคุยทางโทรศัพท์กับคุณพ่อของน้องจีน่านะคะ
ก็เลยได้รู้อาการว่าล่าสุดเนี่ยน้องดีขึ้นเรื่อยเลยมีการเอาสายน้ำเกลือออกแล้ว
แต่คุณหมอบอกว่าขอรอดูพักฟื้นอีกสักระยะหนึ่งก็แล้วกัน

ส่วนเรื่องคดีเนี่ยพ่อบอกตรงเลยนะคะว่า
ใครเป็นคนอุ้มน้องจีน่าเนี่ยไม่รู้

แต่พ่อก็มั่นใจเหมือนที่ทุกคนมั่นใจนั่นแหละว่ามันจะต้องมีคนมากกว่าหนึ่งคน
เพราะอย่างที่รู้กันว่าตอนที่นายอาผะถูกคุมตัวไปสอบสวนแล้วก็พาตำรวจไปชี้จุดที่หน้าถ้ำอะ ค่ะ
ตอนนั้นน่ะมันต้องมีใครอาจจะหนึ่งหรือสองหรือสามคนหรือกี่คนก็ไม่รู้แหละ
ที่รู้เรื่องราวนี้รู้ข่าวนี้แล้วก็ตัดสินใจจัดฉากพาน้องจีน่าเนี่ยไปปล่อยทิ้งเอาไว้ตรงกระท่อม
แล้วก็มีคุณลุงคุณป้าไปเจอนะคะ
ทีนี้ประเด็นเรื่องที่ครอบครัวถูกสงสัยที่บอกว่าเป็นญาติพี่น้องอย่างลุงของน้องจีน่านายจบูสือหรือว่านางนาคาจูยายของน้องจีน่า
หรือว่านายจจือคุณตาน้องจีน่าเนี่ยมีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนคุณพ่อคิดยังไง
พ่อบอกว่าเป็นไปไม่ได้ที่ผ่านมาเนี่ยทั้งตัวพ่อแล้วก็ภรรยาไม่เคยมีความขัดแย้งในครอบครัวเลย
แถมกลุ่มคนที่พูดชื่อมาที่ถูกซัดทอดต่างนานาทั้งหมดเนี่ยวันที่น้องจีน่าหายก็เดินทางมาช่วยกันตามหา
ยังกอดคอกันร้องไห้เป็นลมไปด้วยกันอยู่ตลอดเพราะฉะนั้นมันเป็นไปไม่ได้เลยที่คนในครอบครัวเครือญาติจะเป็นหนึ่งในผู้ร่วมขบวนการกับนายอาผะ
ทีนี้อย่างที่บอกว่ามันมีภาพจากกล้องวงจรปิดที่ทำให้เราเห็นรถต้องสงสัยนะคะเป็นรถเก๋งสีดำค่ะ
คือคันนี้นายอาผะอ้างบอกว่าเป็นคนที่เอาน้องจีน่ามาส่งมอบให้เขาแล้วก็เป็นคันที่มารับตัวน้องจีน่าไปด้วย
พ่อบอกพ่อไม่เคยเห็นรถคันนี้มาก่อนนะ แล้วก่อนที่จะรู้ว่าน้องจีน่าหายตัวไปเนี่ยพ่อก็ยังขี่มอเตอร์ไซค์อยู่ก็ยังไม่เห็นรถสีดำคันนี้เลย
ก็เลยตอนเนี้ยนี่คันนี้ค่ะสีดำคันนี้ พ่อบอกว่าขอร้องได้ไหมอาผะพูดความจริงหน่อยเถอะเห็นแก่ความเป็นเพื่อนกันนะเนาะ
เห็นแก่ความที่แบบจีน่าเองก็ให้ความสนิทสนมรักแล้วก็นับถือเป็นญาติผู้ใหญ่คนนึง
บอกความจริงมาได้แล้วว่าใครเป็นคนอุ้มใครเป็นคนสั่งใครเป็นคนที่อยู่เบื้องหลังเหตุการณ์ครั้งนี้
พ่อบอกตอนนี้ต้องดูแลลูกๆทั้งน้องจูเนียร์และน้องจีน่าอย่างใกล้ชิดมากขึ้นตราบใดที่ตำรวจเนี่ยยังไม่สามารถจับผู้ร่วมขบวนการได้
ครอบครัวตอนนี้ก็อยากกลับมาอยู่บ้านนั่นแหละแต่ก็อยู่แบบหวาดระแวงหน่อยอะเพราะก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะมีใครมามุ่งร้ายปองร้ายอะไรยังไงอีกหรือเปล่านะคะ
แต่คุณพ่อก็ฝากขอบคุณหน่วยงานเจ้าหน้าที่นักข่าวแล้วก็ชาวบ้านทุกคนเลยที่ส่งทั้งกำลังใจแล้วก็ใช้แรงในการช่วยตามหาน้องจีน่าจนพบแล้วก็ปลอดภัย
เขาบอกเขาทราบซึ้งใจจริงที่สุดท้ายแล้วเนี่ยได้ลูกกลับคืนมาสู่อ้อมอกอีกครั้งนะคะ
นะครับ แล้วก็ หน่วยงานต่างๆที่มาช่วย หา น้องจีน่านะครับ แล้วก็ทั้งประชาชน ทั่วประเทศนะครับ ที่ให้กำลังใจขอบคุณมากครับ นี่นะคะเป็นข่าวที่คุณผู้ชมส่งข้อความมาถามเยอะมากในเพจไทยรัฐนิวส์โชว์ว่าอยากรู้ความคืบหน้านะคะ นี่คือตอนที่เอาตัวนายอาผะไปชี้จุดทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
พื่ออะไร มีใครร่วมก่อเหตุบ้างน้องจีน่าเพิ่งหนึ่งขวบสิบเอ็ดเดือนตอนนี้อาการปลอดภัยแต่ยังอ่อนเพลียอยู่แล้วนาย
ถูกนำตัวไปทำแผนแล้วแต่การนำตัว
ทีนี้เรื่องทางคดีมันสำคัญอันนี้เราต้องตามต่อจริง
สภแม่แตงค่ะชุดทำงานของตำรวจสอบสวนกลาง
รวมถึงตำรวจกองปราบรามที่ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติแต่งตั้งขึ้นมา
ให้เข้ามาช่วยตำรวจสพแม่แตงเนี่ยนะคะก็พยายามจะคลี่คลายคดี
ตำรวจเรียกนางนาธีภรรยาของนายอาผะ
นางสาวการซินีจตาลูกสาวของนางนาธี
และนางนาคาจูพี่สาวของยายน้องจีน่าค่ะ
ล่าสุดนะคะตำรวจเรียกสามคนนี้ มาสอบปากคำเพิ่ม
เพราะอย่างที่บอกคุณผู้ชมไปว่านายอาผะเนี่ยนะ
ให้การไม่ตรงกันเลยสักวันแล้วก็ซัดทอดคนใกล้ชิดอยู่หลายคน
นายอาผะซัดทอดนางนาคาจูว่าเป็นคนบงการให้อุ้มน้องจีน่า
ตำรวจก็เลยบอกว่าก็ต้องสอบนางนาคาจูเพิ่ม
ว่ามันตรงตามที่นายอาผะซัดทอดหรือเปล่า
นางสาววิลาซินีเป็นล่ามนะคะที่เดินทางไปด้วย

บอกว่าในห้องสอบปากคำเนี่ยนะคะก็มีแค่นางนาธีอยู่คนเดียว
ตำรวจสอบสวนกลางก็เรียกมาสอบปากคำมาสอบถามเพิ่ม
คนอื่นที่ต้องสงสัยอยู่ไหนอย่างไรเนี่ย
ตัวเองก็ไม่รู้นะคะเดี๋ยวลองฟังดูค่ะ
มีนาที ใครแถมเจ้า นาทีคนเดียว ลูกสาวมาส่งแล้วอาแล้วนาคาจูแล้วเจ้าตอนนี้อยู่ไหนเจ้า อ๋อนาคาจูบอกฮู้แล้วแล้วนาคะแล้วเจ้า อ๋อแต่มีนาทีคนเดียว อ๋อแล้วเปิ้นทื่อปีมาอย่างเจ้าเป็นล่ามกันหรือยังไงเจ้าแล้วก็ลูกสาวเพิ่นมาส่ง นาคาจูบ่ฮู้ค่ะ มาฮู้ค่ะ เจ้า เจ้าจะเป็นล่ามเจ้า นางสาวการซินี ลูกสาวของนางนาที ก็เป็นอีกคนนึงที่ตำรวจได้ไปสอบปากคำวันนี้นะคะ
พอคุยกับตำรวจเสร็จเนี่ยเขาก็เล่าให้ฟังค่ะ
เขาบอกว่าก็ตำรวจถามเกี่ยวกับไทม์ไลน์ของแม่
ทุกอย่างแม่ก็ให้ปากคำกับตำรวจไปหมดแล้ว
แต่ตำรวจถามเธอเกี่ยวกับไทม์ไลน์ของแม่
คือจะเอาไปเปรียบเทียบกันว่าที่แม่บอกตำรวจ
กับที่เธอให้ข้อมูลกับตำรวจมันตรงกันไหม
ผู้สื่อข่าวถามถึงในไม้ลูกชายของนางนาธี
นางสาวกาซินีบอกว่าก็ยังอยู่ที่บ้านห้วยฝักดาบ

นางนาธีเองเครียดเลยนะคะ
นางนาธีเนี่ยไม่ตอบคำถามสื่อมวลชนค่ะ
ทีนี้ค่ะนายอาผะที่เป็นผู้ต้องหาเพียงคนเดียวในคดีนี้ณตอนนี้นะคะ
อย่างที่บอกไปว่าตำรวจนำตัวไปทำแผนชี้จุด
ประกอบคำรับสารภาพ สิบเอ็ด จุดเมื่อวาน
นายอาผะได้ชี้จุดยืนยันแบบนี้นะคะ

อยู่ห่างจากบ้านของน้องจีน่าสองร้อยเมตร

จุดที่พบและอุ้มน้องจีน่าขึ้นรถจักรยานยนต์ไป
ชี้จุดถนนที่ใกล้กับไร่ข้าวโพด
เป็นจุดที่อ้างว่าพาน้องจีน่าไปส่งให้กับกลุ่มคนที่จ้างวานให้อุ้มน้องจีน่า ก็ชี้จุด
แล้วนายอาผะก็ให้ข้อมูลประมาณนี้คุณผู้ชม
ในอัพค่ะถูกแจ้งข้อหาสามข้อหานะคะ
พรากเด็กอายุยังไม่เกินสิบห้าปีไปจากบิดามันดาผู้ปกครองและผู้ดูแล

หรือกระทำด้วยประการใดให้ผู้อื่นปราศจากเสรีภาพในร่างกาย
เป็นบุคคลต่างด้าวหลบหนีเข้าเมืองผิดกฎหมายนะคะ
เจ้าหน้าที่จะนำตัวไปฝากขังที่เรือนจำจังหวัดเชียงใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะ
ทีนี้ค่ะนายจบูสือจะลออายุสามสิบสองปีลุงของน้องจีน่า
นางนาคะอายุสี่สิบเจ็ดปียายของน้องจีน่า
นายจจือหรือนายสิทธิพลอายุสี่สิบแปดปีตาเลี้ยงของน้องจีน่า
คุณผู้ชมที่ตามข่าวก็จะพอจะทราบนะคะว่าสามคนนี้
ตำรวจได้เรียกไปสอบปากคำที่โรงพัก
ตำรวจไปค้นบ้านยายของน้องจีน่าที่อยู่กับตาเลี้ยงด้วย
แต่ปรากฏว่าพอเจ้าหน้าที่สอบปากคำทั้งคืนเมื่อวานนี้
เจ้าหน้าที่ปล่อยกลับนะคะ สุดท้ายคือปล่อยกลับบ้านนะคะ
ปล่อยกลับตอนดึกด้วยทั้งสามคนเลยปล่อยกลับหมดเลย
ชุดสืบสวนกองปราบตำรวจสอบสวนกลาง
ชุดสืบสวนตำรวจภูทรภาคห้าชุดสืบสวนจังหวัดเชียงใหม่
และสืบสวนสพแม่แตงเขาร่วมกันหมดค่ะคุณผู้ชม
ตั้งวอรูมขึ้นมาเลยร่วมกันทำงานแล้วเขาประชุมกันเสร็จ
เขาแยกย้ายแยกย้ายลงพื้นที่
ประเด็นสำคัญคือหลักฐานมันยังมันยังต่อจิ๊กซอได้ไม่ชัดนะคะ
คือจนถึงขณะนี้ยังต้องหาหลักฐานเพิ่มอยู่นะคะคุณผู้ชม
เพราะคำให้การของนายอาผะที่สารภาพ
รวมถึงการสอบปากคำพยานหลายคนมาก
การเก็บหลักฐานในจุดเกิดเหตุ
หรือว่าการไปเก็บหลักฐานไปตรวจค้นที่บ้านคนต่างเนี่ย

มันก็เริ่มคลี่คลายข้อสงสัยได้บางส่วนนั่นแหละ
แต่มันยังต่อจิ๊กซอได้ยังไม่ครบชัดแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์

แต่ว่าตอนนี้ตั้งประเด็นหลักในการคลี่ปม
คดีอุ้มน้องจีน่าเอาไว้แบบนี้นะคะ
คือเรื่องยาเสพติด
คือขบวนการค้ามนุษย์
นี่ค่ะเบื้องต้นสองเรื่องนี้
อาจจะเป็นเรื่องยาเสพติดหรือเรื่องของการค้ามนุษย์
ตำรวจบอกเลยนะคะว่าเดี๋ยวจะมีการจับเพิ่ม
แล้วที่จะจับเพิ่มเนี่ยมากกว่าสามคนด้วย
อาจจะจับเพิ่มมากกว่าสามคนค่ะ
รวมถึงมีผู้บงการด้วยนะคะ
จากการสืบสวนเนี่ยค่ะผู้บงการอาจจะยืนยันว่า
จะให้ยาเสพติดเป็นค่าจ้างกับคนที่อุ้มน้องจีน่า
และคนที่เฝ้าดูแลน้องเขาจ้างกันเป็นยาเสพติดค่ะ

เฝ้าติดตามการทำงานของตำรวจ
แล้วพอรู้ว่าตำรวจปรับแผนการค้นหาน้องจีน่า
เป็นการปูพรมค้นหาปิดหมู่บ้านค้นทุกบ้าน
ก็เลยเอาเด็กไปคืนเอาไว้ที่กระท่อมค่ะ

ตำรวจบอกว่าให้ข้อมูลแค่นี้ก่อนก็แล้วกัน

รู้ตัวแล้วด้วยว่าใครเป็นใครใครร่วมก่อเหตุบ้าง
เดี๋ยวรอหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์นะคะ

เดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยจะเปิดหลักฐานมัดตัวคนร้ายในคดีนี้
ดังนั้นพรุ่งนี้ตามต่อคดีนี้นะคะ
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เปิดหลักฐานสำคัญเลยค่ะ
ก่อนที่ตำรวจจะเปิดหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์สำคัญ
เราลองมาฟังคำให้การจากชาวบ้าน

เพราะว่าจริงมันใกล้เคียงกับสิ่งที่ตำรวจพูดมากเลย
คือทีมข่าวเราได้ไปคุยกับนายมอเซจยอกับลูกสาว
คือนางฟีเบเจยอนะคะทั้งคู่เป็นชาวบ้านนี่แหละ
เขาบอกว่า ย้อนกลับไปวันที่เจ็ดกันยายนประมาณสักทุ่มครึ่ง

ชาวบ้านเคยให้ข้อมูลว่าได้ยินเสียงเด็กร้อง
ครั้งที่ป่ากระชายใกล้กับบ้านยายน้องจีน่า

พ่อน้องจีน่าก็ไปตามที่ชาวบ้านให้ข้อมูลมานะ
เดินเท้าเข้าไปหาแต่ไม่เจออะไร
กระทั่งวันถัดมาแปดกันยายนวันที่เจอตัวน้องจีน่า
ประมาณช่วงเที่ยงที่กระท่อมยอดดอย
ทีนี้เขาให้ข้อมูลแบบนี้ค่ะ
ตอนประมาณบ่ายสองโมงวันที่แปดกันยายน

ในไม้คือลูกของนายอาผะลูกชายอะ
ที่ตอนแรกเขาก็แบบปกป้องพ่อมากว่าพ่อไม่ทำอย่างนั้น
แต่พอรู้ข่าวว่าพ่อสารภาพก็โกรธพ่อมากว่าทำไมพ่อทำแบบนี้
แต่จากข้อมูลของสองพ่อลูกคู่นี้บอกว่า

ในไม้ลูกชายนายอาผะมาที่บ้าน
แล้วอยู่ไม้ก็เล่าเรื่องให้ฟังแบบนี้ค่ะ
วันที่น้องจีน่าหายตัวไป
ผมนี่แหละเป็นคนเฝ้าจีน่าเอาไว้

ที่ชาวบ้านได้ยินเสียงเด็กร้องในป่ากระชายอะ
ก็เสียงน้องจีน่าจริงนั่นแหละ

ผมไม่ได้นอนทั้งคืนเลยเพราะจีน่าร้องไห้หนักมาก
ผมเนี่ยต้องวิ่งอุ้มจีน่าออกจากป่าขึ้นไปที่ป่าลิ้นจี่
วิ่งต่อไปที่ไร่ข้าวโพดแล้วก็ขึ้นไปบนเขา
ไม้มาเล่าให้ฟังว่าไม้เป็นคนอุ้มน้องจีน่าไป
แล้วเป็นคนเฝ้าน้องจีน่าเอง
สองพ่อลูกคู่นี้ให้ข้อมูลบอกนะคะว่า
เอาจริงก็ฟังหูไว้หูเหมือนกันเพราะว่าไม้เนี่ย

คือบางทีก็พูดจาวกไปวนมาวันนี้พูดอย่าง
พรุ่งนี้พูดอีกอย่างสลับไปมาบ่อยครั้งเหมือนกัน
ก็ไม่กล้าจะไว้ใจว่าตกลงที่พูดมาเนี่ย
พูดเรื่องจริงพูดเอาสนุกหรือมันยังไงกันแน่ ค่ะ

เราก็ต้องไปถามข้อได้จริงจากไม้ด้วยนะเราก็ต้องฟังความทั้งสองข้าง
เราก็ได้คุยกับไม้นะคะลูกเลี้ยงของนายอาผะนี่แหละ

ไอ้ที่ไปเล่าไปพูดอะล้อเล่น
เป็นผู้ติดตลกเท่านั้นเอง
ไม่ได้มีการพาตัวน้องจีน่าหรืออุ้มจีน่าไปไหนทั้งนั้น
แล้วก็ไม่ได้เฝ้าน้องจีน่าแลกรับยาเสพติดด้วย
ยอมรับนะพี่ว่าไม้เนี่ยมันก็เคยมีประวัติเกี่ยวกับยาเสพติดจริงนั่นแหละ
แต่ไอ้การไปเฝ้าแลกรับยาอะไรเนี่ย
ไม้ให้ข้อมูลกับตำรวจไปหมดแล้วไม้ไม่ได้ทำ
ส่วนกรณีที่พ่อก็คือนายอาผะบอกว่ามีรถเก๋งสีดำมารอรับเด็กเนี่ย
ไม่รู้ไม่รู้ด้วยว่ารถนั้นเป็นรถของใคร
ส่วนนางนาคาจูอะไรเนี่ยที่พ่อซัดทอดที่ว่าเป็นพี่สาวยายน้องจีน่าเนี่ย
ก็ไม่รู้จักไม่เคยเห็นหน้าด้วยซ้ำเลยว่าเขาเป็นใคร
จีน่ามาซ่อนไว้ที่บ้านเราจริงหรือเปล่า ไม่ครับ แต่วันนั้นพูดกับคนเฒ่านี่ แล้ว
เขาพาผมไปสอบสอบอยู่ครับ

ครับคือพูดเล่น รถเก๋งคันสีดำนั้นเป็นของใคร พูดเล่นครับ
ไม่รู้จัก ไม้บอกไม้แค่พูดเล่นแต่
แหมมันดันพูดเล่นประเด็นใหญ่ซะด้วยไง
พี่เข้ามาดูในบ้านผมเลยเปิดบ้านให้ดูเลยค่ะพาไปดูนะคะเป็นห้องที่อยู่ด้านข้างบ้านของนายอาผะนี่แหละ
ข้างในเนี่ยก็มีที่นอนผ้าห่มหมอนมุ้งกล่องกระดาษใส่ของใช้ไฟฉายแล้วก็สิ่งของอื่น
มีมอเตอร์ไซค์สองคันจอดอยู่ที่หน้าห้องนอนทีนี้เนี่ยคุณชมพู่ทีมข่าวเราเขาก็เข้าไปดูใช่ไหม
เขาบอกว่าที่ห้องนอนไหมหลังที่นอนมันมีซองขนมสีฟ้าทิ้งอยู่ด้านหลังด้วย
ซึ่งมันเป็นซองขนมที่เด็กเด็กเขาชอบกินกันค่ะก็ถามก็ถามตรงตรงเลยอะ
ไม้อันนี้ของใครเหรอเห็นเด็กเขาชอบกินขนมอันนี้กันของไม้เหรอหรือของใคร
ก็บอกว่าอ๋อซองขนมเด็กแถวบ้านพี่ของพวกแบบเด็กแถวบ้านของลูกบ้านอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้ไปเป็นขนมที่เอาให้น้องจีน่ากินเกินอะไรไม่มีไม้ว่าอย่างนี้ค่ะ
นี่นะคะ นายอาผะผู้เป็นพ่อก็ให้การแต่ละวันไม่ตรงกันเลย วกไปวนมา
ส่วนในไม้ผู้เป็นลูกก็อ้างว่าพูดเล่นแล้วมันเป็นการพูดเล่นในประเด็นสำคัญทางคดีด้วย
นี่นะคะพ่อลูก ทีนี้ค่ะมาดูกล้องวงจรปิดกันหน่อยค่ะ
คือตำรวจเนี่ยเขาไปไล่ดูกล้องวงจรปิดนะคะปากทางเข้าออกหมู่บ้านภาพนี้ค่ะ
เห็นรถเก่งสีดำคันนี้ไหมคะนี่ค่ะ คือเข้าออกในช่วงเวลาใกล้เคียงกับช่วงเวลาที่น้องจีน่าหายตัวไป
ก็คือเวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกาสี่สิบนาทีวันอาทิตย์ที่ ห้า สิงหาคม
รถเก๋งสีดำคันนี้ ขับออกไปจากหมู่บ้านสิบเก้านาฬิกาค่ะนี่นะคะ
คือชุดสืบสวนเนี่ยไปไล่ดูกล้องวงจรปิดแล้วก็ได้ภาพนี้มา กล้องนี้ติดอยู่หน้าร้าน
ซึ่งมันเป็นทางเข้าออกหมู่บ้านพอดี ระยะทางจากบ้านน้องจีน่า
มาจนถึงร้านค้าห่างกันสิบกิโลนะคะหมายความว่าถ้าขับด้วยความเร็วปกติ
ก็จะใช้เวลาเดินทางประมาณยี่สิบนาทีซึ่งใช้เวลาใกล้เคียงกับที่รถเก๋งสีดำคันนี้ขับไปถึงที่ร้านค้านะคะ
ทีมข่าวของเราได้ภาพจากกล้องวงจรปิดจากในร้านมันคืออีกมุมนึงอะค่ะ
ที่บันทึกภาพรถเก๋งสีดำขับผ่าน ทีมข่าวของเราได้ไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดช่วง สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบนาฬิกา
มีรถยนต์ขับผ่านร้านค้าแห่งนี้ก็คือรถเก๋งสีดำคันแรกนะคะ ขับออกไปประมาณทุ่มสิบห้า
คันแรกนะคะเป็นเก๋งสีดำทุ่มสิบห้าต่อมาค่ะ
มีรถกระบะสีบรอนตอนเดียวขับเข้าไปในหมู่บ้าน หลังรถเก๋งสีดำขับออกไปอะค่ะ
จากนั้นช่วงเวลาประมาณทุ่มห้าสิบก็มีรถจักรยานยนต์
อันนี้เห็นไหมคะเป็นรถกระบะสีบรอน รถกระบะสีบรอนตอนเดียว
ขับเข้าไปในหมู่บ้านหลังรถเก๋งสีดำขับออก ทุ่มห้าสิบ
จะมีรถจักรยานยนต์ ขี่ออกมา สี่คัน
และรถเก๋งสีบรอนขับออกมา นี่นะคะ
คือก็คาดว่าเป็นช่วงที่คนในหมู่บ้านเขาช่วยกันตามหาน้องจีน่านะคะ
เนี่ยค่ะก็มีทั้งรถจักรยานยนต์มีทั้งรถกระบะ
มีทั้งรถเก๋งสีดำในเส้นทางที่เป็นเส้นทางเข้าออกหมู่บ้าน
ไล่เรียงลำดับเวลาตามที่บอกไป ลักษณะประมาณนี้นะคะ
คือทุกอย่างต้องเอามาประกอบกับทางคดีนะคะว่าเอ๊ะ
รถคันไหนเกี่ยวข้องอะไรยังไงบ้างหรือเปล่าทีมข่าวก็เลยลงพื้นที่
ไปถามเจ้าของบ้านเลยก็แล้วกันเจ้าของบ้านที่ติดกล้องวงจรปิดนะคะ
บ้านเขาเป็นร้านค้าอยู่หน้าหมู่บ้านเลยนะคะ เวลาที่รถเก๋งสีดำต้องสงสัยขับผ่านเนี่ยค่ะ
เจ้าของบ้านก็บอกว่าเขาก็นั่งเล่นอยู่ในบ้านนะคะ แล้วก็บอกว่าเวลาก่อนที่น้องจีน่าจะหายตัวไปเนี่ย
เขาปิดร้านแล้วแล้วก็นั่งอยู่ในบ้านคือตอนนั้นมันก็เกือบทุ่มนึงแล้ว
ภาพจากกล้องวงจรปิดจะเห็นว่ารถเก๋งสีดำขับผ่าน เธอบอกว่าเธอไม่ทันสังเกตนะคะ
แต่ยืนยันว่ารถเก๋งสีดำที่ผ่านกล้องวงจรปิดไปอะ มันน่าสงสัยก็ตรงที่ว่า
ไม่ใช่รถของคนในหมู่บ้านห้วยฝักดาบแน่นอนเธอไม่เคยเห็นค่ะ
รถคันนี้ก็เลยกลายเป็นรถต้องสงสัยเพราะไม่มีใครเคยเห็นรถคันนี้เข้าออกหมู่บ้านห้วยฝักดาบมาก่อน
เนื่องจากว่าชาวบ้านส่วนใหญ่เนี่ยเขาใช้รถกระบะเพราะว่าเป็นพื้นที่เป็นดอยไงคะ
จะใช้รถกระบะทำไร่ทำสวนกันใช้กระบะขนของลงจากดอยไปขาย
คือไม่มีบ้านไหนใช้รถเก๋งเพราะมันขนของไม่ได้
เธอก็เลยบอกว่าคันนี้มันแปลกอยู่คันเดียวเลยที่วิ่งเข้าออกหมู่บ้านนะคะ
ปกติแล้วเนี่ยรถเก่งสีดำเนี่ยคุณยายเคยเห็นบ้างไหมฮะในหมู่บ้าน
บ่มีเจ้าบ่เคยหัน อืม ปกติชาวบ้านเขาใช้รถเก๋งกันบ้างไหมครับ?
ใจแต่จะเป็นสีขาวสีบอลอย่างนี้ อืมสีดำคุณแม่ไม่เคยเห็นเลย
เคยจ้ะ ไม่ได้สังเกตจะเป็น แม่ก็ นั่งสำเนียงเขาก็เดี๋ยวไปเดี๋ยวมาเนอะ
อืมก็เลยไม่ไม่ค่อยรู้เท่าไหร่ เจ้า
ชาวบ้านเนี่ยฮะเขาเคยมาจอดรถซื้อน้ำแล้วก็มีเก่งสีดำจอดมีบ้างไหมครับ
ตำรวจอยู่ระหว่างติดตามรถเก๋งสีดำคันนี้อยู่นะคะ
คุณผู้ชมคะ ว่าเป็นรถของใคร มาทำอะไรในช่วงเวลานั้น
เพราะชาวบ้านในพื้นที่เขายืนยันว่าไม่ใช่รถของคนในพื้นที่
ถ้าเป็นนักท่องเที่ยวหรือเป็นญาติของคนในหมู่บ้าน
เขาก็ไม่เดินทางมาในช่วงเวลากลางคืนแบบนี้
จากคำให้การของนายอาผะนะคะที่อ้างว่าหลังอุ้มน้องจีน่าไปแล้วอะค่ะ
ส่งมอบให้กับชายหญิงคู่นึง ก็ไม่แน่ใจ ว่าเป็นการใช้รถคันนี้หรือเปล่า
ที่เป็นการส่งเด็กให้ตั้งใจจะส่งเด็กให้อะไรแบบนี้นะ
ตำรวจอยู่ระหว่างการตามเรื่องนี้อยู่นะคะสำหรับรถเก๋งสีดำคันนี้นะคะ
หรือถ้าเจ้าของรถเก๋งสีดำคันนี้ดูข่าวอยู่แล้วคุณไม่เกี่ยวเลย
ไม่เกี่ยวกับคดีนี้เลยก็ต้องรีบมาให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่
เพราะตอนนี้เขาก็สงสัยว่ารถคันนี้เกี่ยวกับคดีนี้หรือเปล่า
เพราะว่าเป็นรถที่ไม่เคยเห็นมาก่อนในพื้นที่อะค่ะ ค่ะ
ทีนี้เราก็ได้ไปคุยกับยายของน้องจีน่าด้วยนะคะนางนาคะนะคะ
ก็ไปสอบถามคุณยายเนี่ยเปิดใจกับไทยรัฐทีวีเป็นที่แรกเป็นครั้งแรกเลยนะคะ
คุณยายเล่าบอกว่าพอรู้ข่าวว่าน้องจีน่าหายตัวไปตั้งแต่วันที่ห้ากันยายนนี่นะ
ยายเนี่ยร้องไห้จนเป็นลมทั้งใจเสียทั้งใจหาย
แต่ว่ายายเนี่ยไม่ได้ออกเดินเท้าตามหาน้องเพราะว่ายายร่างกายไม่แข็งแรงแล้วก็มีโรคประจำตัวหลายโรคค่ะ
แต่ยายสั่งให้ตาก็คือนายจเจือค่ะไปตามหาน้องจีน่า
ยายบอกยายรักแล้วก็ดูแลน้องจีน่ามาตลอดที่ผ่านมาทั้งจีน่าแล้วก็จูเนียเนี่ย
มักจะมานอนที่บ้านของยายเป็นประจำส่วนประเด็นเรื่องของนมโรงเรียนนะคะ
ที่เป็นกล่องนมแล็กตาซอยที่เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเข้ามาตรวจค้นบ้าน
แล้วก็เก็บไปตรวจเรื่องนี้คุณยายบอกว่ากล่องนมพวกนั้นเนี่ย
เป็นของเด็กชายวัยสิบขวบที่เป็นลูกติดของนายจจือ
ก็คือสามีเธอนะคะก็คือตาเลี้ยงน้องจีน่าเนี่ยนะ
ก็อยู่บ้านหลังเดียวกันเด็กเขาชอบดื่มนมกล่องอันนี้กัน
ตากับยายก็ดื่มด้วยส่วนประเด็นเรื่องที่ว่าคือตอนเนี้ย
นายจจือสามีก็ตกเป็นผู้ต้องสงสัยค่ะนางนาคาจูพี่สาวก็ตกเป็นผู้ต้องสงสัย
จากที่นายอาผะซัดทอดอีกเรื่องนี้เนี่ยคุณยายน้องจีน่าบอกว่า
ยายไม่เชื่อยายขอยืนยันทั้งสามีแล้วก็พี่สาวเนี่ย
ไม่เคยรู้จักกับนายอาผะมาก่อนเลยแล้วก็ไม่เชื่อด้วยว่าพี่สาวเนี่ย
จะเป็นคนบงการหรือสั่งการให้อาผะมาอุ้มหลานไป ครั้งล่าสุดที่น้องจีน่ามาที่บ้านยายเนี่ย
ก็คือวันเกิดเหตุห้ากันยายนนั่นแหละมาตอนสิบโมงเช้า
แล้วหลังจากนั้นก็กลับไปที่บ้านตามปกติ สิ่งหนึ่งคือยายเนี่ยฝากขอฝากผ่านมาเลยว่าอยากให้ตำรวจช่วยเร่งคลี่คลายคดีนี้
แล้วก็หาคนทำผิดให้ได้เพราะว่ายายเองเนี่ยทั้งเครียดทั้งเหนื่อยไม่ได้นอนเลย
ต้องไปให้ปากคำตำรวจทุกวันจนร่างกายเนี่ยอ่อนล้าไปหมดแล้วอยากที่จะให้ครอบครัวเนี่ย
ทั้งสามีทั้งพี่สาวแล้วก็เครือญาติทุกคนที่ถูกต้องสงสัยตอนนี้ ได้คลายมนทินได้พ้นมนทิน
เพราะว่าตอนนี้คนก็มาจดจ้องว่ามันเป็นเรื่องในครอบครัวเป็นเรื่องในเครือญาติก็เลยเครียดกันไปหมด
他努回到了个。哎，没他妈吃多没有没有落过来话，比如是该的 哟。 แม่นี่เป็น ลมตลอดเลย ใช่แม่ร้องไห้เป็นลมตลอดเลยเพราะหาหลานไม่ เจอเนี่ย 比哈 的赶紧暴露死了。
พอหาหลานไม่เจอแม่ก็ใจเสียใจหายอะไรประมาณนี้ค่ะคุณแม่นี่เดินไปข้างหน้าเพราะคุณแม่ร่างกายไม่แข็งแรงไม่ไหว
คุณแม่ก็รออยู่บ้านร้องไห้เป็นลมตลอดแม่นี่

คุณแม่บอกไม่ได้คิดอะไรเพราะว่าให้เขาค้นไปอะไรประมาณนี้
เพราะมันไม่ ไม่มีอะไรอยู่แล้วอะไรบริสุทธิ์ใจอะไรประมาณนี้ค่ะ
ส่วนทางด้านของนายจจือนะคะก็ยอมรับเลยว่า รู้จักกับอาผะ

แต่ก็ไม่ได้สนิทสนมอะไรกันมากมาย
ไปมาหาสู่กันบ่อยเหมือนกัน
แต่ก็ไม่ได้เคยแนะนำให้อาผะรู้จักกับนางนาคาจู
ก็คือพี่สาวของภรรยานะค่ะ
ยืนยันเลยว่านางนาคาจูไม่มีส่วนรู้เห็นกับอาผะจริง
จากประเด็นเรื่องที่ว่านายอาผะซัดทอดว่านางนาคาจูนี่แหละ
เป็นคนสั่งให้อาผะไปหาเด็กมาหนึ่งคน
เรื่องนี้นายจจือบอกไม่เชื่อเป็นไปไม่ได้
นางนาคาจูเนี่ยเป็นยายแล้วก็เป็นสายเลือดเดินกับน้องจีน่า
ที่เป็นหลานแท้ไม่น่าจะทำแบบนั้น
ส่วนตัวเขาเองในฐานะตาเลี้ยงของน้องจีน่าเขาก็ยืนยันนะคะว่าเขาบริสุทธิ์ใจ
แล้วก็อยากจะขอยืนยันแทนคนในครอบครัวด้วยว่าทุกคนไม่เกี่ยวข้อง
เพื่อพิสูจน์ความจริงก็พร้อมที่จะให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ทุกอย่าง
แล้วก็ยืนยันดักแน่นด้วยว่าตัวเขากับนางนาคะ
ไม่เคยมีปัญหาส่วนตัวขัดแย้งกับนางนาคาจูด้วยค่ะ

ถ้าเกิดถ้าเกิดมันเป็นอย่างนั้นจริงล่ะคะ

คือเราไม่เชื่อว่าจะ
ใช่เขาไม่รู้จักกัน

ตอนที่ น้องจีน่ายังไม่ไม่ได้หายไปนะ
โต อยู่กับยายนั่นนะ
คุณผู้ชมคะด้านน้าของน้องจีน่าค่ะนางสาวบีค่ะ
เล่าให้ฟังนะคะว่าเธอก็อยู่บ้านหลังเดียวกับนางนาคาจูที่เชียงดาว
คือหลังจากที่เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานไปเก็บหลักฐานที่บ้านของนายจจือ
ก็คือตาเลี้ยงของน้องจีน่านะคะ
แล้วก็มีเสื้อผ้าเด็กและเจ้าหน้าที่ก็เก็บไปเนี่ยค่ะ
บอกว่ามันก็คือเสื้อผ้าของน้องจีน่าจริงนั่นแหละ
แต่เป็นเสื้อผ้าที่เอามาไว้ที่บ้านหลังนี้นานแล้ว
ไม่ใช่เพิ่งเอามาไว้ตอนที่น้องจีน่าหายตัวไป
แล้วก็ไม่ใช่เสื้อผ้าที่เพิ่งเอามาให้น้องจีน่าใส่
ช่วงที่อุ้มตัวน้องจีน่าไปซ่อน
ที่ผ่านมาน้องจีน่ามาบ้านหลังนี้เป็นประจำ
มานอนด้วยมาค้างด้วยก็จะทิ้งเสื้อผ้าเอาไว้
คือที่บ้านของน้องจีน่าเนี่ยไม่มีเครื่องซักผ้า
พ่อแม่ของน้องก็เลยเอาเสื้อผ้ามาซักที่บ้านยาย

บ้านตอนนี้ก็จะมีแต่เสื้อยืดสีแดง
ขนหนูสีน้ำตาลผืนโปรดของน้องจีน่า

กับทางตำรวจสพแม่แตงเมื่อวานนี้
ก็ให้ข้อมูลว่าเครียดเลย
ยืนยันว่าไม่เกี่ยวกับการหายตัวไปของน้องจีน่าจริง
เพราะว่านางนาคาจูรักน้องจีน่ามากนะคะ
ถึงแม้ว่าที่ผ่านมานางนาคาจูจะเคยพาน้องจีน่าไปเที่ยวเล่นบ้าง

น้องจีน่าไม่ยอมให้นางนาคาจูอุ้มนะคะ
ไม่ยอมให้อุ้มเพราะไม่คุ้น

ดังนั้นเธอก็ยืนยันว่า พ่อแม่ของน้องจีน่าและคนในครอบครัว ไม่เกี่ยว
ไม่มีใครเกี่ยวคือคนในครอบครัวไม่เกี่ยวกับการอุ้มน้องจีน่าเลยสักคน
อาการน้องจีน่าตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้ว
ก็ยังมีงองแงบ้างอยากได้ผ้าห่มสีน้ำตาลผืนโปรด
ก็เป็นผ้าขนหนูที่อยู่ที่บ้านหลังนี้ค่ะเป็นผ้าโปรดของน้องเลย
หลังจากนี้ครอบครัวจะพาน้องกลับไปอยู่ที่บ้านเช่า
ในหมู่บ้านอรุโนไทยที่เชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่นี่แหละค่ะ
ยังไม่พากลับมาที่หมู่บ้านห้วยฝักดาบนะคะ
เพราะว่าพ่อแม่ของน้องยังกลัวอยู่เลยกลัวลูกจะหายซ้ำอีกรอบหนึ่ง
น้องก็ชอบมาอยู่บ้านหลังนี้บ่อยอยู่แล้วค่ะก็ต้องมีเลยค่ะ
เพราะเด็กมันชอบทำเลอะแล้วก็สอบเปลี่ยนให้แล้วก็ทิ้งไว้บ้านนี้ค่ะ
มีข้อมูลมาว่าเอ๊ะเป็นไปได้ไหมที่นาคาจูหรืออะไรอย่างนี้
จะเป็นคนแบบขอให้อุ้มหลานออกมาหรืออะไรอย่างนี้

เรายืนยันจากอะไรถึงบอกว่าเป็นไปไม่ได้
เพราะเป็นครอบครัวเดียวกันเพราะ หลานก็มาหา ยายบ่อยอยู่แล้ว
เพราะเป็นคนรักหลานไม่ใช่ไม่ทำแบบนี้หรอก
เราได้คุยกับนาคาจูไหมหลังจากเกิดเรื่องนาคาจูเขาบอกกับเราว่ายังไงบ้างไหม
ก็บอกอยู่ไม่ได้ทำเขาไม่ใช่เป็นคนทำมาชี้เขาทำไมอะไรประมาณนี้
นี่คือสิ่งที่นาคาจูบอก นาคาจูเขาเครียดไหมคะตอนนี้ ค่ะ ก็เครียดบ้างเลยค่ะเพราะคนไร้
ชี้คนอันชี้เขาอะไรประมาณนี้
ตอนนี้อย่าบอกว่าอย่าต่อยอะไรอะไร เขาบอกอย่าต่อย

ตีว่าเลยเพราะไม่เคยเจอหน้ากันด้วยซ้ำ
พอเจอปุ๊บนี่ใส่ไรปั๊บเลยชี้คนนี้เลย เขาบอกอย่างนั้น
เขาไม่เคยรู้จักกันมาก่อนไงคะ
ถือว่าสงสัยว่าชี้เขาได้ยังไงอะไรประมาณนี้
มาตรวจที่บ้านของนายจจือตาเลี้ยงของน้องจีน่าอีกรอบหนึ่งนะคะ
แต่ว่าคราวนี้มาเดินดูรอบบ้าน
แล้วก็เดินสำรวจเส้นทางใกล้เคียง
ไล่เรียงเส้นทางตามคำให้การของนายอาผะเพื่อจะเก็บหลักฐานเพิ่ม
นอกจากนี้ค่ะที่บ้านของตาเลี้ยงของน้องจีน่าเนี่ยนะคะ
เจอน้องจูเนียร์พี่ชายวัยสี่ขวบของน้องจีน่าด้วยค่ะก็ดูสดใสร่าเริงนะคะ
ก็เล่นของเล่นตักดินพูดคุยกับนักข่าว น้าสาวก็เลยให้ข้อมูลว่าน้องจูเนียร์พี่ชายของน้องจีน่าเป็นเด็กฉลาดมาก
พูดได้สามภาษาภาษาไทยภาษาจีนและภาษาลาหูด้วยนะคะนี่ค่ะ
ก็อย่างที่บอกว่าตอนนี้ก็ยังอยู่ระหว่างการหาหลักฐานเพิ่มเติม วันนี้คุณนฤทธิ์ยังได้เจอกับนายเจิงแลวอารยะนะคะ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยพิงนครเชียงใหม่ค่ะก็เป็นคนที่ส่งน้ำส่งนมให้น้องจีน่าดื่มวันที่พบตัวน้อง
แล้วก็มีการคล้องหลวงพ่อรวยเป็นพระนะคะถอดจากคอตัวเองไปคล้องให้น้องจีน่าเลย
คือเขาเล่าให้ฟังว่าพอได้ยินข่าวว่าเจอน้องจีน่าแล้วเนี่ย
เขาก็รีบวิ่งขึ้นไปตรงจุดที่เป็นกระท่อมบนเขาพอไปถึงเนี่ยสภาพที่เขาเห็นนะคะ
น้องจีน่าอยู่ในสภาพอิดโรยเอาหัวเข่าพิงไม้แล้วก็โน้มตัวนอนราบกับพื้นกระท่อมมาค่ะ
พอเข้าไปจับตัวน้องเนี่ยเขาก็รีบเอาขวดน้ำเปิดส่งให้น้องก่อนเลย
บอกว่าโอ้โหจีน่านะไม่ได้กลัวไม่ได้อะไรเลยนะ
คือรับน้ำแล้วก็ยกขึ้นดื่มแบบเหมือนหิวมากไม่ปล่อยเลยค่ะ
แล้วทีนี้นางดอเหลหนึ่งในชาวบ้านก็คือเพื่อนบ้านที่ขึ้นไปกับลุงกับป้า
แล้วก็เป็นสามคนแรกที่เจอน้องจีน่าเป็นคนยื่นนมแล็กตาซอยให้กับเขาเองนะ
เขาทำหน้าที่แค่เอาหลอดเจาะลงไปในกล่องแล้วยื่นให้น้องจีน่าเนี่ย
น้องก็ถือไม่ปล่อยดูดไม่ปล่อยเลยนะครับเหมือนว่าน้องเนี่ยน่าจะหิวมาก
ลองฟังเขาเล่าเหตุการณ์ช่วงนั้นหน่อยนะคะ
ว่าเหมือนขอขอบคุณนะครับว่าขอเจ้าบ่าวเจ้าเขาแล้วขอหลวงพ่อรวยครับขอขอบคุณ
ไม่ได้คืนเลยครับผมผมบอกว่าผมเอาให้น้องไปเลยครับ
ใช่ครับเอาไปเลยนะครับผมบอกเอาไปเลยนะลูก
ใช่คล้องเลยครับ อ่าขวัญเอ้ยขวัญมาผมบอกขวัญเอ้ยขวัญมาด้วยพี่
เด็กอะเนอะคือมันหายไปหลายวันอะแล้วเราตกใจมากว่าเด็กอยู่ได้ไงอะสามวันอะ

คุณผู้ชมคะวันที่เจอน้องจีน่าที่กระท่อมกลางสวนกล้วยอะค่ะ
ตอนนั้นก็เจอขวดน้ำอัดลมข้างในมีน้ำสีขาวคล้ายนมมีกล่องนม
เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานก็เก็บไปตรวจพิสูจน์นะคะ
ทีนี้ทีมข่าวของเรา ไปเจอนายตุลาเจ้าของกระท่อม
นายตุลาเนี่ยบอกว่า ตกใจมากที่ชาวบ้านขึ้นไปเจอน้องจีน่าบนกระท่อมของเขา
กระท่อมนี้สร้างเอาไว้หลบแดดหลบฝน
เวลาไปดูสวนกล้วยเขาก็ไปดูสัปดาห์ละครั้งก็คือทุกวันเสาร์
ครั้งล่าสุดที่ไปก็คือสี่กันยายนตอนสี่โมงเย็น
ที่กระท่อมก็จะมีขวดเป็นขวดน้ำอัดลมเปล่าทั้งใบใหญ่ใบเล็กทิ้งเอาไว้
เพราะเวลาที่ขึ้นไปอะค่ะก็จะใส่น้ำดื่มดื่มเสร็จก็ใส่กระสอบไว้
กล่องนมที่เห็นที่ทิ้งเนี่ยเป็นกล่องนมที่เอาขึ้นไปกินเมื่อสองสัปดาห์ก่อน

ส่วนในขวดน้ำอัดลมที่มีน้ำของเหลวสีขาวขุ่นเนี่ยก็ไม่แน่ใจว่าคืออะไร
แล้วก็ไม่รู้จริงว่าขวดนั้นเป็นของเขาเองหรือเปล่า
ถ้าเป็นขวดน้ำของเขาเองของเหลวในขวดมันจะคือน้ำยาฆ่าปลวกนะคะ
มันจะไม่ใช่นมนะคะเพราะว่าพอซื้อมาแล้วเนี่ยก็จะเอามาผสมน้ำเปล่า

แต่ถ้าในขวดเป็นนมบูดแปลว่าขวดใบนี้อาจจะมีบุคคลภายนอกเอาขวดนมขึ้นไปวางในช่วงที่ไม่มีคนเห็น
แต่เขาก็ยังไม่ยืนยันว่าตกลงเป็นขวดของใคร
เพราะว่าขวดที่เจอมันมีน้ำขาวขุนคล้ายนม
แต่เจ้าของกระท่อมบอกถ้าเป็นของผมมันคือไม่ใช่แล้วนะ

นายตุลาบอกว่าสามคนแรกที่เจอน้องจีน่าค่ะ
หนึ่งในสามเคยไปกระท่อมของเขานะ
นางดอเรคือเพื่อนบ้านของน้องจีน่า
คือนางดอเรเนี่ยมีสวนอยู่ด้านบนกระท่อมของเขา
แล้วชอบขึ้นไปหาหน่อไม้บนยอดเขา
นี่คือคนที่เคยขึ้นไปบนกระท่อมเขา
คนนี้แหละคือคนที่เอานมแล็กตาซอยส่งให้เจ้าหน้าที่กู้ภัยเมื่อกี้

ใช่เจ้าของกระท่อมบอกคนนี้คนเดียวที่เคยไปที่กระท่อมเขาเนี่ย
ลืมเป่าแล้วก็ไม่ได้เอากลับ อาจจะเป็นขวด
ผมก็มีหลายหลายครั้งนะที่เก็บไว้ไว้ตรงนั้นอะ
แล้วก็ไม่ค่อยได้จำไว้

แต่ว่านมกล่องที่มันอยู่ขวดกล่องที่มันอยู่ข้างนั้นเป็นของผม
ผมกินไว้ข้างก่อนที่ก่อน
ผมก็ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะจำไม่ได้อะ
ถ้าเป็นของผมเนี่ยผมจะใส่ใส่ไว้ในในกระสอบอะ เขาเอามาจากไหนไม่รู้เนี่ย นอกจากนี้นะคะลูกชายและญาติของนายตุลาเจ้าของกระท่อมอะค่ะก็พาทีมข่าวไปตรวจสอบดูนะคะว่าตกลงแล้วของเหลวสีขาวขุ่นๆที่อยู่ในขวดน้ำอัดลมเป็นน้ำยา
ปลวกหรือเปล่า ทีมข่าวก็ทดสอบนะคะ เอามาเทใส่แล้วก็เอาน้ำเปล่าไปผสม ปรากฏว่า น้ำยาฆ่าปลวกพอผสมน้ำมันก็จะคล้ายคล้ายนมอะคล้ายๆกัน แต่ก็ไม่แน่ใจนะคะ เดี๋ยวรอผลตรวจทางนิติวิทยา ค่ะ
ศาสตร์ของทางเจ้าหน้าที่ก็แล้วกันอืมส่วนบรรยากาศในบ้านห้วยฝักดาบนะคะ
ตอนนี้ประชาชนก็เริ่มกลับมาใช้ชีวิตกันตามปกติแล้วค่ะ
ทำไหล่ทำสวนกลุ่มแม่บ้านก็
หลังจากทำงานบ้านอะไรเสร็จก็มานั่งจับกลุ่มพูดคุยกัน
เด็กก็ออกมาวิ่งเล่นกันหน้าบ้านตามท้องถนนกันอย่างสบายใจแล้ว

ไม่ยอมให้เด็กออกมาแบบวิ่งเล่นกันหน้าบ้านเลย
นายสมบัติจวะผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านห้วยฝักดาบบอกว่า
หมู่บ้านนี้อยู่กันเก้าสิบหลังคาเรือน
ส่วนใหญ่หรือทั้งหมดก็คือทำอาชีพเกษตรกรรมเป็นหลักนะคะ
ปลูกข้าวปลูกอโวคาโดข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ต่าง

เขาไม่ได้มีความเชื่อเรื่องผีสางศัยศาสตร์อะไรกันเลย
ส่วนนายอาผะเนี่ยเป็นชาวอาคา
เข้ามาอยู่ที่หมู่บ้านได้สักประมาณสองสามปีค่ะ
ซึ่งลักษณะที่ในฐานะผู้ใหญ่บ้านที่เจอมาเนอะ

เห็นว่านายอาผะเป็นคนชอบเก็บตัวนะคะไม่ค่อยสูงสิงกับใคร

แล้วก็กลับมาอยู่ในหมู่บ้านเป็นครั้งคราว
หลังจากนี้เขาบอกว่าผู้แม่พ่อแม่ผู้ปกครองเนี่ย
ก็จะต้องดูแลบุตรหลานให้ใกล้ชิดมากขึ้น
ทาง ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเองก็บอกว่า
มีการจัดชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้าน
ออกตรวจตราในหมู่บ้านหลังสามทุ่มด้วย

แล้วก็อยากที่จะสร้างความมั่นใจในความปลอดภัยให้กับลูกบ้านด้วยค่ะ
ตั้งแต่นักวันนี้ไปมันต้องดูแลลูกหลานตัวเอง
แล้วก็ ลูกหลานในชุมชนให้มากดีให้มากขึ้นก็เดิมครับ
ตั้งสี่ สามทุ่มสี่ทุ่มไปต้องต้องออกลาดตระเวนดูอีกรอบ

ไปกับถึงตัวของอาผะนิดนึงอะครับ คือเขาเขาไม่ค่อยสนิทสนมกับใครในหมู่บ้าน

นี่อาจจะดูแล้วมันไม่ค่อยสนับสนุนกับใครครับ
แล้วตอนนี้ก็แกก็ไปทำงาน
นอกพื้นที่บ้านกลับมาเป็นชั่วคราวแบบนี้ครับผม

รอติดตามหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์
ตำรวจบอกว่าพรุ่งนี้จะเปิดหลักฐานเด็ด
ใช่ค่ะเราก็ให้รายละเอียดค่อนข้างเยอะนะคะ

สามข้อหาพรากเด็กนวงเหนียวกักขังเข้าเมืองผิดกฎหมาย
ตำรวจบอกว่าอาจจะจับกลุ่มเพิ่มอีกอย่างน้อยๆสามคนที่เป็นผู้ร่วมขบวนการ
คาดว่าคนจ้างวานเอายาเสพติดมาล่อ
ว่าไปอุ้มน้องจีน่ามาเดี๋ยวให้ยาเสพติด
และตำรวจบอกว่ารู้หมดแล้วว่าใครเป็นใคร
เดี๋ยวรอความคืบหน้าพรุ่งนี้นะคะ